เรื่องของการทวงคืนผืนป่าที่น่านบ้างนะคะ
ต้องยอมรับว่าเนื่องด้วยกระแสของศิลปินคนดัง
รวมทั้งกระแสในโลกโซเชียลก็เลยทำให้มีการพูดถึงประเด็นนี้กันขึ้นมา
โดยมีทั้งนักวิชาการประชาชน แล้วก็ศิลปินช่วยกันโพสต์ข้อความเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่าตัวเองมีความตั้งใจจริงที่จะช่วยฟื้นฟูป่าที่จังหวัดน่าน
และได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญอย่างจริงจังแล้ว
เรื่องอื่นที่วิจารณ์กันขอให้หยุดไว้ก่อน
ตอนนี้อยากขอความรู้เรื่องของการปลูกป่าค่ะ
ต่อมาโจอี้บอยก็ยังโพสต์ข้อความอีกครั้ง
เชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้
ซึ่งก็มีผู้คนเข้ามาพูดคุยชี้แนะถึงการปลูกป่ากันจำนวนมาก
แต่งเพลงแรปที่ให้แง่คิดว่า
ถกเถียงหรือกล่าวโทษผู้ทำลายป่าไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
ต้นไม้ที่เราควรปลูกอย่างแรกน่าจะเป็นต้นชื่อสามัคคี
มาช่วยกันแก้ปัญหาจะดีกว่า
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าพร้อมจะลงมือช่วย
ขอเพียงท่านผู้รู้รัฐบาลและทุกคนมาร่วมมือกัน
ส่วนทางด้านของดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการ
ด้านระบบนิเวศทางทะเลโพสต์ข้อเสนอแนะผ่าน เฟซบุ๊ก

ผมเชื่อในแนวคิดการรักษาสำคัญกว่าฟื้นฟู
แต่สิ่งที่ควรทำอย่างแรกคือรักษาสิ่งที่มีอยู่
เราพูดถึงป่าที่พินาศไปกี่แสนกี่ล้านไร่
นั่นเป็นเรื่องดีแต่ถ้าจะทำจริง
ต้องดูว่าป่าเหลืออยู่แค่ไหนและรักษาไว้ให้ได้
ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็โพสต์ข้อความแจ้งว่า
จังหวัดน่านเปิดช่องทางรับข้อเสนอแนะต่างๆของทุกคนแล้วนะคะ
ทั้งชาวน่านแล้วก็ชาวจังหวัดอื่นมาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูล
เพื่อจะพลิกฟื้นผืนป่าน่านให้ยั่งยืนตามแนวทางประชารัฐได้
ถ้าใครมีข้อเสนอแนะก็สามารถพูดคุยได้ที่นี่โดยตรงค่ะ ส่วนกระแสการวิจารณ์ถึงพื้น
นำไปช่วยปลูกป่า ซึ่งผู้คนส่วนหนึ่งก็เห็นด้วย
แต่บางส่วนมองว่าการปลูกป่าอาจจะเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุค่ะ